คุณมีความหวังแค่ไหนกับอาการป่วยของคุณแม่ที่จะหายเป็นปกติ
ให้มันหายเป็นปกติไม่เป็นปกติค่ะ

คุณพิมถ้าแม่จะต้องฟอกไตอีก ยี่สิบ สามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีไหวเหรอคะ?
สู้ไปนำกัน พิมก็สู้คือกัน
อย่าท้อเด้อ พิมยังบ่ท้ออยู่
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

เข้าสู่รายการนะครับที่เป็นแรงผลักดันนะครับ
เป็นเพื่อนกับนักสู้ชีวิตทั่วประเทศนะครับ

แค่คุณร้องเพลงให้ครบสิบเพลง
เราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต คนนี้นั้นมีแต่
พี่คนนี้ครับไม่ใช่พี่คนนี้นะพี่ไทยรัฐทีวีของเรา
ช่อง๓๒แห่งนี้นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์
พบกับการให้อย่างไม่สิ้นสุดได้
ก็คือให้ทั้งเงินให้ทั้งความรักให้ทั้งแรงบันดาลใจต่างนานาเลย
ทุกคนที่มาในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
กลับไปแล้วทุกคนชีวิตดีขึ้นค่ะ

หลังจากได้เกริ่นนะครับเรื่องราวของเธอไปเมื่อคราวที่แล้วแล้วนะว่า
เรื่องราวของเธอนั้นเป็นอย่างไรมีปัญหาอย่างไรนะครับ
ไปพบกับภาพชีวิตของเธออีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณเฉลียวคุณแม่โรคไตผู้อมทุกข์กับความอดหยากของลูกครับ
สมองแตกด้วยค่ะเหนื่อยก็ทานข้าวไม่ได้แล้วก็ปวดขา
ค่ะเป็นมาก็รักษามาตลอด
ตกเดือนละหมื่นหกค่ะ

วันนี้หนูก็เข้ากะกลางคืนนะคะ
เข้างานสองทุ่มเลิกตีห้าแล้วก็ขอต่อ โอ ที ถึงแปดโมงรวมสิบสองชั่วโมงค่ะ

ก็อยากให้แม่สู้ๆกินข้าวเยอะๆไม่ต้องอด
อยากกินอะไรกินเลยซื้อกินเลย

อยากให้แม่กับลูกได้กินของดีๆ

ลูกสาวเสียสละทุกอย่างค่ะที่ออกจากบ้านไปทำงานหาเงินที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
หาเงินส่งมาให้แม่กับลูกค่ะ
ลูกทำงานเดือนหนึ่งได้ประมาณหมื่นแปด

ก็สงสารลูกมากลูกอดลูกทนเพราะเราอดมื้อกินมื้อเพราะเรา
ขอให้ได้ส่งให้แม่เท่านั้นพอ
บางวันลูกส่งคลิปมาให้แม่ดู

กินข้าวเหนียวกับไข่ลูกเดียวก็พอนะแม่
รู้สึกน้อยใจตัวเองที่เกิดมาเป็นภาระให้ลูกค่ะ
ใจแต่ตายให้มันพ้นไป
เหมือนเพื่อนเขาอยากได้อะไรก็คงได้
เงินทุกบาททุกสตางค์ก็คงจะเหลือหมดน่ะ
หนูทำทุกอย่างก็เพื่อแม่นะคะ
หนูพอใจอยู่ว่าอยากให้หนูมีชีวิตที่ดีอยากให้หนูมีเหมือนคนอื่นเขาอะค่ะ
แต่หนูว่ามันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะคะ
หนูอยากให้แม่สู้ค่ะเพราะหนูก็ สู้เหมือนกัน
อยากให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็เลย
เลือกที่จะฟอกไตมันจะอยู่ได้นานนะคะ

ที่ช้ำใจที่สุด
ก็รู้ว่าลูกทานข้าววันละมื้อกับไข่หนึ่งฟองค่ะ
หัวใจคนเป็นแม่แทบสลายแทบรับไม่ได้เลยค่ะ
โดยที่เราคือต้นเหตุ
เก็บปวดร่างกายก็พอทนได้

เราก็สงสารหลานตัวน้อยๆที่ ดูแลมาตลอด
นอนด้วยกันทุกวันมองหน้ากันทุกวัน
เขาพูดได้แต่คำว่าแม่ห้ามตายนะ
แม่ตายไม่ได้แม่ตายแล้วหนูจะอยู่กับใคร

ขอบคุณลูกทุกอย่างที่ทำให้แม่มีวันนี้
ที่มีลมหายใจอยู่ก็เพราะลูก

เรา เราเป็นต้นเหตุทุกอย่าง
ขอให้ลูกการงาน ดีขึ้น
ขอให้มีกินมีใช้
ขอคุณพระคุ้มครองลูก
พอมาเห็นรายการร้องได้ให้ล้าน
ก็เลยตัดสินใจสมัครเข้ามาลองดู
กว่าว่าจะมีโอกาสกับเขาบ้าง
เอาโฉนดที่ดินที่จำนองมารักษาแม่ตั้งแต่เป็น
ตั้งแต่ปีสิบแปดเป็นต้นมาสามแสนกว่าค่ะอยากจะมีสมบัติให้ลูกคน
ตาอยากเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่จำนองไว้คืนมาให้ลูกค่ะตายไปก็จะคงตาตาหลับค่ะ

ก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่พบกันคราวที่แล้วพูดคุยกันไปแต่ยังไม่ได้เริ่มแข่งขันนะครับ
วันนี้คุณเฉลียวก็มากับครอบครัวของคุณเฉลียวนะครับ
มีพี่สาวลูกสาวแล้วก็หลานสาวเหมือนเคยนะครับอยู่ทางข้างล่างครับสวัสดีครับ

เป็นไงบ้างครับอาการตอนนี้คุณเฉลียว
ยังแย่อยู่เหมือนเดิมค่ะ มันเหนื่อย มันปวดขา กินข้าวไม่ได้ ไอเจียน
คุณเฉลียวสังเกตสังเกตร่างกายนะ

ขาเล็กข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งค่ะคือบวมหรือว่ารีบ

ข้างที่จะบวมทั้งสองข้างค่ะ

คุณผู้ชมตรงนี้นะคะขาฝั่งขวานี่นะคะคือขาลีบนะ

ขานี่คือปกติแต่ว่าเท้าจะบวมเป่งมากเลย
สาเหตุที่รีบเพราะว่าเส้นเลือดฝอยเราแตก
ก็ยังนับว่าโชคดีที่ยังเดินได้
นี่ถ้าไม่มีอาการของโรคไตมาแทรกซ้อนนี่ก็ยังถือว่ายังพอไหว
หนักเลยก็คือตรงที่มีอาการของโรคไตนี่แหละ

จากที่เจ็บปวดแล้วพอมารู้เนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วของอาการโรคไต
ค่าใช้จ่ายนี่ก็สูงอย่างที่ทราบกันดีนะ
คนฟอกไตครั้งหนึ่งนี่คือโอ้โห อาทิตย์ละสองครั้ง
ครั้งละ๑แปดร้อยบาทนะฮะ

หนึ่งหมื่นหกพันบาทในที่นี้คือ
รายได้มาจากลูกสาวทางเดียวนะฮะ

มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทส่งให้คุณแม่

ถ้าไม่พิเศษคือได้ไข่ฟองเดียว

เฉลี่ยทานไข่ไปเยอะมาก

ทุกครั้งที่ลูกเอาเงินมาให้
หมื่นหกหมื่นหกหมื่นหกทุกเดือนในสองปีเนี่ย
รับมาด้วยความรู้สึกยังไง
รู้สึกลำบากใจมากค่ะ

มันถึงจะสิ้นเดือนอีกต่อไปอย่างนี้

เราเป็นภาระให้ลูกอยากจะขอโทษลูกด้วย

ก็พ่อแม่คนเดียวเท่านั้นค่ะ

เพราะมีคนเดียวนี่แหละที่เป็นอย่างนี้
มีแต่แม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูก

แม่เป็นคนทำให้ชีวิตลูกพังค่ะ

แม่คนนี้ทำให้ชีวิตลูกพัง

เพราะว่าแม่ใช้จ่ายเงินมากไง
ชีวิตลูกมันก็เลยพัง
พังไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง
แม้กระทั่งคู่ครองก็พังไปด้วย
เดิมทีเนี่ยคือลูกสาวเราก็มีครอบครัวครบ

ตอนนี้ลูกเขยไปไหนแล้วคะคุณเฉลียว

ทำให้สามีทิ้งลูกสาวเราไป
คุณเฉลียวคิดคิดอย่างนี้นะคะ

สาเหตุที่เขาเลิกกับเราเพราะว่าอะไรคะ?
ค่าใช้จ่ายเยอะด้วยค่ะ

เงินก็จะไม่พอจ่ายในครอบครัวตัวเองด้วย

สงสารเขาอยู่กับหนูมันก็ไม่มีอะไรเนอะ
หนูก็ส่งแต่แม่ ก็อยากให้เขามีชีวิตที่ดี ค่ะ
เราเป็นคนขอเลิกกับเขาเองเพราะว่าเรามีภาระ

ทำไมคุณพิมถึงไม่เลือกสามีทำไมถึงเลือกแม่
เราก็ต้องเลือกครอบครัวเราก่อนค่ะหนูรักแม่หนูมาก
ยังไงหนูก็ต้องเลี้ยงแกได้ค่ะ
ทำงานทุกวันนี้ก็สู้เพื่อแก กับลูก
คือตอนนี้ก็ทำงานมาสองปีโดยที่ไม่ได้พักเลยนะคะ

โอทีทุกวันนะคะเพื่อส่งเงินให้แม่
คุณพิมถ้าแม่จะต้องฟอกไตอีก ยี่สิบ สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี

ไว้ค่ะ แม่ต้องสู้ไปกับหนูค่ะเพราะหนูก็สู้ทุกวันนี้ก็สู้อยู่
ได้ยินคุณแม่พูดบ่อยไหมคะว่าอยากตาย

ไม่อยากให้แกคิดอย่างนี้หนูก็ยังไม่เคยคิดเลยแบบนี้

อยากให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปนาน

แต่ดูจากคุณแม่แล้วเนี่ยตอนนี้นะคะ
น้อยมากเลยกำลังใจทุกครั้งที่พูดเนี่ยพูดด้วยความหดหู่ตลอดว่าเป็นภาระ
เมื่อครั้งที่แล้วที่เราเจอกันครั้งแรกที่เราพูดคุยกันครั้งแรก
ถามว่าลูกสาวของคุณพิมเนี่ยอยู่กับใครอยู่กับคุณยายเนอ
น้องร้องไห้ตลอดเลยตั้งแต่ตอนมาถึง
น้องกลัว คุณยายจะ
เสียชีวิต ค่ะกลัวตลอด

ถ้าแม่ไม่กอดนี่คือมันนอนไม่ได้เลย
แม่ต้องกอดหนูนะ แม่อย่าตายนะ
แม่ต้องอยู่กับหนูหนูไม่มีใครอีกแล้ว

คุณเฉลียวสิ่งที่เป๊กเห็นเนี่ยนะคะคือ
เด็กผู้หญิงตัวเล็กเองที่ควรจะอยู่ในวัยล่าเริง
พีคคะ อยู่ที่บ้านกับคุณยายสองคน
นอนกับยายไหม นอนค่ะ
คุณยายเดินก็แทบจะไม่ไหวแล้วหนูช่วยคุณยายทำอะไรบ้าง
ช่วยล้างจาน ช่วยอาบน้ำ ช่วยทาแป้ง

กอดคุณยายไหมกอด

พีช

รักษาคุณยา รักษาคุณแม่
แต่ว่าตอนนี้คุณแม่เขาไม่อยากอยู่แล้วอะ

อยากให้อยู่อยู่ค่ะ

ผี อันนี้น่ากลัว

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่สาว
นี่ชื่ออะไรคะคุณเฉลียว ชื่อป้าจอย

จ่อยช่วยเหลือคุณเฉลี่ยวยังไงบ้างคะ
ช่วยเหลือบัดเวลาไปหาหมอค่ะ
ฟอกไตก็ไปโรงพยาบาลฉีด

เพราะว่าเขาเดินบ่แข็งแรงค่ะ

ป้าจอยก็ต้องพาไปทุกครั้งเลยนะฮะ
คุณมีความหวังแค่ไหนกับอาการป่วยของคุณแม่

ไม่เป็นปกติค่ะ

ทุ่มเทแรงกายทั้งหมดที่มีเพื่อซื้อเวลา

แม้จะหมดอยากเหนือไปกี่หยาดเหงื่อ

ก็จะทำทุกอย่างเพื่อซื้อเวลา
แค่แกมีสุขภาพร่างกายที่ดี

มีแต่ก็ต้องไปทำงาน กินยาว

มีค่ามากเลยต่อแม่ของคุณค่ะ
หนูรักแม่หนูมาก

ขอบคุณค่ะ

คุณพิมอยากจะกลับมาอยู่กับคุณแม่ไหมครับ

อยากจะกลับมาอยู่เพราะว่าทุกวันนี้ก็คือ

ส่งมาแต่เงินอย่างเดียวแล้วคุณแม่ก็ไม่ได้เจอลูก

เวลาเราไม่สบายมาก
ที่เข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลเนี่ย

คือไม่ได้เจอลูกสักครั้งหนึ่งเลย

แล้วเงินที่รับมาทุกครั้งทุกเดือน

ความรู้สึกผิดหลายอย่างที่คุณเฉลียวแบกรับไว้อยู่
จะให้คุณบอกแม่ชัด

บ่ได้ผิดหยังดอกแม่

อยู่สามคนเรานี่แหละ

สู้ไปกับลูกนะคะคุณเฉลียว
โอเคขอบคุณคุณพิมค่ะขอบคุณค่ะ
และวันนี้ค่ะ คุณเฉลียวค่ะ
คุณเฉลียวจะมีโอกาสที่จะได้สู้

รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราค่ะ
วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่คุณเฉลียวจะสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ
เพื่อให้จิตใจตัวเองมีคุณค่าและมีความแข็งแรง
เอาความสามารถในด้านการร้องเพลงออกมาค่ะ
แล้วเอาเงินกลับบ้านไปให้ได้มากที่สุด
เพื่อไปแบ่งเบาภาระที่ลูกต้องแบกไว้
เพื่อให้คุณเฉลียวได้รู้สึกผ่อนคลายทางด้านจิตใจลง
ผ่อนคลายความรู้สึกผิดที่แบกไว้ทั้งหมดลง
วันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะปลดล็อกความรู้สึกแย่แบบนั้นออกไปจากจิตใจนะคะ

คือถ้าไม่ได้มาออกรายการวันนี้ก็ไม่ได้เจอกัน

ป่านนี้คุณพิมก็ต้องทำงานอยู่ อีกที่หนึ่งอีกจังหวัดหนึ่ง

ได้มานั่งดูคุณแม่ร้องเพลง
หลานก็ได้มานั่งดูคุณยายร้องเพลงเพราะฉะนั้นคุณเฉลียวต้องเต็มที่นะครับ
เอาละครับตอนนี้สมาธิ อยู่กับเพลงก่อนนะครับ
ลืมเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับ
เรามาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทเป็นเพลงแรก
ต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้
ไม่มีสิทธิ์หยุดเพราะยังไม่มีเงินสะสม

มันยังไม่ค่อยมั่นใจก็มีตัวช่วย
ใช้ได้เลยตั้งแต่เพลงแรกนะครับ
มีหกแผ่นป้ายใช้ได้สามแผ่นป้าย
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทมาครับ
กิจช่วงไว้

คืออินโทรเพลงเริ่มต้นค่ะ

เพลงนี้ก็จะมีจังหวะเนิบนิดนะคะคุณป่าแอบเป็นห่วงนะคะเนิบตั้งแต่แรกเลยเพราะว่า
เนื่องด้วย อาการเหนื่อยหอบนะคะ อาการเหนื่อย
กลัวเดี๋ยวจะตามดนตรีไม่ทัน
ถ้าคุณเฉลียวร้องไม่ทันร้องคล่อมดนตรีมันไปแล้ว

เพลงนี้นะครับหนึ่งหมื่นบาท
ก็มีสิทธิ์อย่างเดียวคือเลือกใช้ตัวช่วย

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

คุณเฉลียวจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถ้าไม่ใช้ต้องร้องให้ถูกทุกคำนะคะ

เอาละครับ

นักสู้ชีวิตของเราวันนี้คุณเฉลียวจะมาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่ง
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ยิ้มของน้องคำ
น้ำคำหวานเจ

ง

น้ำใจรักที่ให้เขาอยู่หรือจะสู้น้ำเงิน
เป็นบันได เป็นเรือจ้างเป็นหนทางเดิน
เขาพบบ่อทองเขาพบบ่อเงิน เขา จะมันไม่ว่า
รักเขามากเราก็ให้เขาหมด เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวก็ปลงจะว่า เราเกิดมาใจ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต